คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สองกลุ่มเขานัดมาเคลียร์กัน
ที่แรกมีแม่มาด้วยนะ แล้วคือเขาจะเคลียร์ใจกัน ครับ
คุณว่าเวลาที่เคลียร์ใจได้เคลียร์ไหม โอ้ไม่ค่อยได้เคลียร์หรอก
ไม่ค่อยได้เคลียร์ เพราะว่ามีประโยคเปิดถามว่าไงไหมมึงเก๋าเหรอ ครับเอ้า
พอเริ่มถามแบบนี้ไปจังหวะนรกจริงเพราะว่าสองกลุ่มที่กำลังจะเคลียร์กันอยู่เนี่ยนะ
ปรากฏว่าไอ้เสียงว่ามึงเก๋าเหรอลอยไปได้ยินถึงคนอื่นอะ
คนอื่นที่ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้พอดี
ก็คิดว่าอ้าวไอ้ประโยคเก๋าเหรอเด็กนี่มันหาเรื่องนี่หว่า
เอาปืนมายิงเลยยิงจนฝั่งนั้นได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บที่ขา

ใช่แล้วคือไม่ได้เกี่ยวข้องเลยจริงนะ

กลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บอยู่หน้าหอพัก
อยู่ในซอยพระศิษย์หนึ่งแยกเจ็ดที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะคะ
ตำรวจสภคูคศไปตรวจสอบ
คนเจ็บเห็นไหมรอยที่รถเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู
อายุสิบเก้าปีค่ะโดนยิงเข้าที่ขา
ฝั่งคนขับสีมันก็ถลอกออกมาเมื่อกี้

ไปถามแม่ของคิวคิวเป็นใครอะ
คิวเขาเคยเป็นเพื่อนกับโมเขาเคยสนิทกัน
ทีนี้เขาบอกว่าจริงคิวกับโมกลุ่มเดียวกันเลยนะ
แต่ว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรขึ้น
เพราะว่าย้อนไป ยี่สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
จู่ตอนตีสามโมเอามีดมาฟันคิวลูกแม่
แล้วก็มาฟันกระจกที่บ้านจนพังเสียหาย
แม่แปลกใจเพราะว่าคิวลูกแม่กับโม
เมื่อก่อนก็กินด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรอะทำไมถึงมาทำแบบนี้
ทีนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้
แม่ของคิวก็เลยจะนัดแม่ของโบมาคุยกันหน่อยซิ
มาเคลียร์กันหน่อยซิไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
อันนี้มีแม่ด้วยทีนี้แม่ของโมก็มาถึงก่อน
ป๊าบโมตามมาโมมาพร้อมกับเพื่อนอีกหกคน

เอาซ้อนสามกันมาเพราะว่ามากันสองคัน

ไหนไหนพี่พี่เก๋านะเหรอ

แล้วจังหวะนั้นที่บอกว่ามึงเก๋าเหรอเนี่ยมีผู้ชายสองคน

เลยคิดไงว่าโมตะโกนท้าเขาหรือเปล่า

ผู้ชายสองคนจอดรถปุ๊บเดินมาถึงซัดโมเลย
แล้วตอนนั้นนะคะแม่โมยังบอกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน
ทีนี้โมก็สู้นะชักปืนขึ้นมา
แต่อีกฝ่ายหนึ่งยิงปืนขู่ขึ้นฟ้านัดหนึ่งก่อน
แล้วลากโมไปต่อยแล้วก็มีเสียงปืนดังอีกนัดหนึ่ง
โมก็เลยเจ็บค่ะ ไอ้โมมันพูดว่ามึงเก่านะก่อพี่มึงอะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยคงได้ยินว่ามึงเก่านะก่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหลบมาทำไมฮะมึงเก่าเหรอแล้วเขาก็จอดรถไง จอดรถปุ๊บเขาก็ต่อย ต่อยไอ้คนที่โดนยิง ครับ อ่า
ต่อยคนที่โยนยิงแล้วพวกลูกหนูหนูก็ผลักลูกหนูเข้าบ้านหมดเลย พี่ได้ยินเสียงเสียงปืนกี่นัด ปุ้งตรงนี้นัดหนึ่งเหมือนยิงอันนี้หนูเห็น เขายิงขึ้นฟ้าปุ้ง อย่างนี้ใช่ไหม และไอ้นั่นมัน อ่า ครับ อ่า
แบบว่าสู้มันก็สู้เขาเพราะมันปีนปืนใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็วิ่งวิ่งกันไปยิงยิงกันไปตรงนู้น

ครับ แล้วก็เอาหินเครื่องกันต่อยกันอืม

คือว่าไม่ได้เคลียร์ไม่ได้อะไรแม่เขาก็อยู่นี่คือทุกคนงง
นี่ไงกลายเป็นโมซวยไปเลยอะ
ทีนี้ค่ะตำรวจที่สภคูคศเนี่ยนะคะก็มาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเดี๋ยวจะต้องเอาทั้งสองฝั่งนะ
สองฝั่งก็ไม่ได้สิต้องตามหาอีกฝั่งนึงด้วย

ใช่ค่ะเอาคิวฝั่งคิวมาสอบปากคำ

แล้วก็ไปตามหาตัวผู้ชายสองคนนั้นด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไปตะโกนท้าใครมั่วนี่ไม่ได้เลยนะ ครับ